ผมจะพาไปดูเรื่องงานเที่ยว
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปีนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามสิบแปดแล้วนะครับ

ก็ได้นำเอาจุดเด่นนะครับของดีเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาค
มารวมเอาไว้รวมไว้ที่ไหน
ที่สวนลุมพินีนะครับไปกันได้
ซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีผู้ร่วมงานไม่ต่ำกว่าหกแสนคนเลยทีเดียวนะครับ

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.
เตรียมจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี
ซึ่งนับเป็นมหากรรมท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีของททท.
ที่เหมือนยกประเทศไทยมาไว้ที่สวนลุมพินี
โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สอง
ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร
ภายในงานจะนำจุดเด่นของแต่ละภาคมานำเสนอ
โดยแบ่งออกเป็น สิบ โซนกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
โซนเที่ยวตามรอยพระบาทตามศาสตร์พระราชา
มีจัดแสดงสาธิตการเหเรือสุพรรณจำลอง
พร้อมนำเสนอนิทัศกาลตามรอยพระบาทศาสตร์พระราชา
แนะนำโปรแกรมสินค้าและการท่องเที่ยวในประเทศ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของททท.
เช่น สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส
อกจากนี้ยังมีโซนหมู่บ้านท่องเที่ยว ห้า ภูมิภาค
ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศจำลองเสมือนจริงของแต่ละภาค
โซนอาหารดัง ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร
เวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงร่วมสมัย
ตลอดจนกิจกรรมเวิร์กช็อปสิ่งประดิษฐ์และทำอาหารในรูปแบบต่างๆ ที่น่าสนใจ
ปีนี้นะครับก็ยังคงความสนุกสนานความหลากหลาย
ในเรื่องของการ นำเอาสิ่งที่เป็นจุดเด่นจุดดังนะครับอัตลักษณ์ท้องถิ่นเนี่ยครับมานำเสนอ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
ที่จะตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวในประเทศในปีนี้นะครับ
ซึ่งก็จะสอดรับกับมาตรการเรื่องลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวเมืองรองของรัฐบาลด้วย
ซึ่งเราก็คาดหวังว่านะครับจะมีคนเข้าร่วมงานเนี่ยไม่น้อยกว่า หกแสน คน
ทททคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สามสิบแปด ไม่ต่ำกว่า หกแสน คน
ซึ่งจะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วประเทศ ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบเอ็ด ของผู้เข้าร่วมงาน
และก่อให้เกิดรายได้ในระหว่างการจัดงานให้ชุมชนและผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งจะส่งผลให้เกิดรายได้จากการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท